คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันได้หลายช่องทางครับ
คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาได้นะฮะกับทุกประเด็น
แต่ว่าช่วงนี้มาว่ากันที่เรื่องของการเมืองเข้มกันหน่อยดีกว่า
คือตอนนี้เราคนไทยทั้งประเทศรู้แล้วแหละว่า
นายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า อีกสมัยหนึ่งถูกไหมคะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปทำงานที่ทำเนียบตามปกติ
แล้วช็อตหนึ่งค่ะเดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปเป็นประธาน
เรื่องของการประชุมคณะกรรมการระดับชาติ
ตัวที่จะเป็นผู้นำการประชุมผู้นำสุดยอดอาเซียน
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่เดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้า
นักข่าวตะโกนถามเลยค่ะนายกนายกจะพูดอะไรไหมคะ
นายกก็ยิ้มแป้นเลยอารมณ์ดีนะคะชูกระดาษใบหนึ่ง
ซึ่งใบนั้นข้อความคือขอบคุณสสและสว
สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

คุณนะครับขอบคุณครับกลับได้เลยอะ อยู่นี่ด้วยค่ะ
เสียงชัตเตอร์นี่รัวยิ่งกว่าดาราฮอลลีวูดอีกนะ

ตอนก่อนที่จะหยิบกระดาษทำไมหน้าตานายกดูเบื่อ

กาดไม่ต้องตามมาเดี๋ยวผมเดินไปเอง

กระดาษแผ่นนี้เป็นสารไปถึงสสและสว

สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง

เป็นนายกเหมือนเดิมทำงานเพื่อประเทศชาติเหมือนเดิม

หลังจากที่โปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีลงมานะ อืม
ก็หวังว่าจะแต่ทุกคนก็อยากให้ดีขึ้นหน่อยนะ

คนนี้โอ้โหกลายเป็นคนดังไปเลยอะจริงนะ
คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ
สสศรีสะเกดพักภูมิใจไทยที่ก็สวนมติพักนะ
วันที่ห้าที่ผ่านมาก็มีคนถามขอเหตุผลหน่อย
ขอเหตุผลที่คุณสิริพงศ์ตัดสินใจแบบนั้นหน่อย
เขาตอบว่าเขาต้องเคารพประชาชนเคารพตัวเอง
เพราะว่าเขาได้สัญญาไว้กับประชาชนแล้ว
ว่าเขาจะหนุนนายอนุทินชาญวิรากูล

ดังนั้นก็เลยงดออกเสียง

พร้อมยืนยันว่าตัวเขาเอง

ไม่ได้มีอคติกับพลเอกประยุจันทร์โอชาแล้วก็ไม่มีแนวคิดจะลาออกจากพักไปไหนด้วย
ค่ะคือเสียโต้งเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเองเป็นสอสอเขตถูกไหม
สสเขตความแตกต่างระหว่างสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อ
สสเขตเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปพบประชาชนแล้วเคยให้คำมั่นสัญญาบอกว่าจะโหวตเลือกคุณอนุทินคนเดียว
คือคุณประยุทธ์กับคุณอนุทินเนี่ยคนละคนกันแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้
แล้วผมจะมีหน้าไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไง
ถ้าลงพื้นที่ไปก็โดนด่าว่าไหมนะฮะ

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นงูเห่า

หรืออุดมการเนี่ยมันมันผิดแปลกไปจากตอนแรกที่เขาเข้าไป
เขาก็เป็นคนยึดมั่นในอุดมการ

ผมคิดหนักแต่สุดท้ายเมื่อทำไปแล้ว
สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ ยืดอกแล้วก็ รอรับผลของมัน
ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับเพราะว่า
คือการกระทำเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเราทำเพราะอะไร
เราทำเพื่ออะไรนะครับและผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
และผมก็คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นที่

ไปถามหน่อยสิว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
มีมาตรการอะไรมีการลงดาบอะไรหรือเปล่า

ไม่มีการขับนายสิริพงศ์ออกจากพักหรืออะไรทั้งนั้นแหละ
บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันคือเรื่องดีมันคือเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น

พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง

รับนะคะว่าก็มีการตำหนินายสิริพงศ์ไปแหละ
ไม่ได้ตำหนิที่สวนมติพัก
แต่ตำหนิที่ว่าทำไมไม่คุยกันก่อน
ตกลงกับพักพลังประชารัฐเอาไว้
เพราะว่าถ้ามีการล้มดิวจริง
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขอเพิ่มซะมากกว่า
ฟังเสียงหัวหน้าพักภูมิใจไทยสิคะ
ถ้าเกิดว่าคมนาคมเขาอยากจะดึงกลับไป
คือภูมิใจไทยก็ยังคงยืนยันข้อตกลงเดิมใช่ไหมคะ

ของทางฝั่งภูมิใจไทยแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่มีนะก็ไม่เคยคุยอะไรกันอีกเลย
ก็ตกลงยังไงก็เป็นไปตามนั้น

บอกว่าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเอามากขึ้นไม่รู้นะ
โอ้โห เปลี่ยนแปลงจะต้องไม่ลดลงจะต้องมีแต่เพิ่มขึ้น
เหมือนคำขู่นะถ้าเปลี่ยนแปลงเอามากขึ้นไม่รู้นะ
แต่ว่าขู่ได้เหรอคุณออกคุณออกถอนตัวตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ
คือจะบอกว่าชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะ
ตอนที่พักพลังประชารัฐยกขบวนขันหมากมาสู่ขอ
พักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทย
ก็เอาสินสอดจำนวนหนึ่งมาให้
แต่พอวันจะแต่งสินสอดบางส่วนเนี่ยขอคืนคือมันไม่ใช่ไง
ทีนี้ไปสอบถามฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์กันหน่อย
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ถามเรื่องของการล้มดิวกรณีพักพลังประชารัฐ

คุณจุรินพูดดักคอเลยนะ
บอกว่าเฮ้ยมันคุยกันไปจบแล้วอะ
เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเชื่อมั่นว่า
ที่คุยกันตั้งแต่แรกก็จะเป็นแบบนั้น
เพราะฉะนั้นเวลานี้คุณจะดิวไม่ดิวอะไรยังไงก็แล้ว
แต่คุณไปเคลียร์กันเองภายในพักพลังประชารัฐ
คุณต้องไปพูดคุยกันเองนะคะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยสำหรับโคต้ารัฐมนตรี
โดยเฉพาะพักประชาธิปัตย์แล้วก็พักภูมิใจไทยนี่เลยค่ะ
ส่วนของพักประชาธิปัตย์นะคะคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลยค่ะ
ที่การพักเนี่ยเคยบอกไว้ในที่ประชุม
บอกว่าตอนนั้นที่มีการต่อรองมา
ได้ทั้งหมดแปดตำแหน่งเจ็ดคน
ก็มีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

มีอะไรบ้างมหาดไทยแน่อยู่แล้วว่าเป็นของคุณถาวรเสนเนียม
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
คือตอนนี้เนี่ยที่ว่าล้มดิวกันใหม่เนี่ย
พลังประชารัฐจะขอกระทรวงพาณิชย์คืน
แลกกับกระทรวงการต่างประเทศ
เพราะว่าคุณสมคิดเนี่ยตอนนี้เห็นกระแสข่าวบอกว่าเริ่มงอแงแล้วนะ
อยากได้กระทรวงเกรดเอก็คือพาณิชย์คืนไป

กระทรวงเกษตรคุณสมศักดิ์แก๊งสามิตรเขาก็อยากได้คืน
แลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
บวกไปอีกให้อีกหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
แต่ไม่รู้สุดท้ายจะว่ายังไงนะคะทีนี้มาดูกันหน่อย
ฝากฝั่งภูมิใจไทยตอนก่อนหน้านี้เขาก็มีการดิวไว้เหมือนกัน
นี่นี่นะคะเราเปิดดิวกันแบบนี้นะคะ

กับสามรัฐมนตรีว่าการ
ก็มีคมนาคมสาธารณสุขท่องเที่ยวและกีฬา
คือภูมิใจไทยเขาอยากได้ท่องเที่ยวและกีฬาอยู่แล้วเพราะว่าคุณเนวินถูกไหม
มันจะไปสารต่องานต่างที่มีการคั่งค้างกันไว้

ผูกขาดกันมานานยุคนั้นเนี่ยคุณ
คุณโสพลสารา
คุณโสพลสารามก็เป็นรัฐมนตรีว่าการ
ทีนี้นี่แหละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะเป็นปัญหา
เพราะคุณสมคิดก็ถือว่าเป็นกระทรวงเกรดเอกของกระทรวงเกษตร

งบประมาณเยอะเยอะมากแล้วก็เอาจริงตรงไปตรงมาผลประโยชน์ก็เยอะ
คุณสมคิดอยากได้คืนแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าจะว่าไงนะคะ
เห็นข่าวรายงานบอกว่าจะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย
แลกคืนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เอาจริงนะพอดูดีลที่เขาคุยไว้กับภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์แล้วเนี่ย

นั่นสิฮะเขาถึงอยากได้คืนไงเขาอยากได้กระทรวงเกรดเอคืนไปไง
ทีนี้ต้องไปถามทางด้านของนายพุทธิพงศ์ปุณกันนะฮะ
สอบบัญชีบรายชื่อของพักพลังประชารัฐก็บอกว่า
ตอนนี้นะได้พูดคุยกับพักร่วมอื่นแล้ว

ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามที่วางเอาไว้
แล้วตอนนี้ทุกพักก็ได้วางตัวบุคคลที่เหมาะสม
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกันแล้วด้วย
โดยเตรียมส่งให้กับท่านนายกพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายก

ใช่ต้องรอโปรดกล้าวนายกลงมาก่อน
นายกเองก็จะจัดตั้งคณะรัฐมนตรี
ซึ่งเชื่อว่าก็ไม่เกินสิบสามมิถุนานี้นะคะ
หลังจากนั้นก็จะนำรายชื่อโปรดเกล้า
ทีนี้มาถามอีกหนึ่งท่านคุณอนุชานาคาสัย
สสชัยนาศซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสามิตร

เรื่องของโคต้าตำแหน่งรัฐมนตรีต่าง

ตอนนี้นะคะเป็นประเด็นมากคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
คุณสมศักดิ์อยากได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก

รู้หมดว่าวิธีการบริหารงานภายในเป็นยังไง

ก็เลยอยากได้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคืน

ท่านถ้าเกิดว่าไม่ได้กระทรวงเกษตรอะ

แน่นอนว่าภาพรวมมันจะเกิดความเสียหาย

มันคงมีคนผิดหวังและสมหวังนะครับ
มันเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่งวันนี้อย่างที่
ท่านนายกรัฐมนตรี ก็เป็นผู้ที่พิจารณาจน จน ท้ายที่สุดนะครับ แล้วก็ คณะกรรมการบริหารและพรรคเขาก็ต้องดำเนินการ
แต่มีอีกหนึ่งคนก็ยังคงไม่หยุดนะยังมี
นางสาวปรินาไกรคุบนี่แหละนะฮะสสราชบุรีของพรรคพลังประชารัฐนี่แหละฮะ

ก็นิดนึงเป็นสีสันนะฮะเขาก็ออกมาพูดถึงการที่เขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่าเนี่ยนะ
สสอีช่อแต่งกายมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ถูกระเบียบ
แล้วจะเป็นคำท้องถิ่นได้ยังไง คนก็ก็รู้ว่ามันมันคือใครอะนะ เบื่อยังอะเอาจริง
โพสต์แบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้นะยังไม่แน่ใจว่าเอ่ยถึงใคร
แต่รู้สึกว่าจะมีสอสอหญิงคนนึงนะสวมเสื้อสีขาวมา
โดยเจตนาสื่อถึงคนที่ยังเป็นอีช่อ
เพราะว่าเปิดประชุมมาในครั้งนี้อีช่อหายไปเยอะอาจจะเหลือคนเดียว
เรื่องการแต่งกายวันนั้นก็มีคนเดียวคุณพันนิกา
โพสต์ล่าสุดมันมีการเหยียดเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก

อยากให้คุณปรินาจบเรื่องนี้ไปสักทีเหมือนกันเนาะ
คือเราก็ไม่อยากให้พื้นที่สื่อต้องมาอยู่กับเรื่องอะไรพวกนี้

เป็นสอสอแล้วก็ทำหน้าที่เพื่อประชาชน
ใช่เพราะประชาชนเขาฝากมาบอกว่า
อยากให้ไปเดินตลาดกันหน่อยท่านผู้ทรงเกียรติ

เขาบอกนี่ผักราคาขึ้นเดี๋ยวลองไปตรวจหน่อยซิ